จำได้ไหมฮะที่เราเคยติดตามชีวิตของคู่นี้

ที่เขาที่เขาเป็นขายพวงมาลัยอะไรใช่ไหม
ฮะฝ่ายชายขายพวงมาลัยเก็บเงินเก็บทองในการขอสาวแต่งงาน

หน้ากากลิงไปถ่ายอยู่กลางสี่แยก

แต่ตอนนี้หลังจากถ่ายพรีเวดดิ้งไปแล้ว
แต่งงานแล้วจ้ะ งานแต่งงานเขาก็แปลกอยู่เหมือนกันฮะ ใช่
เอาแบงค์ยี่สิบที่เก็บหอมรอมลิฟต์มาเกือบสองแสนบาท
เป็นสินสอดทองมั่นส่วนพวงมาลัยคล้องคอพวงมาลัยมงคลเนี่ย

นี่ฮะยังคงคอนเซ็ปต์หน้ากากลิงสำหรับเจ้าบ่าวงานนี้
นี่ถอดหน้ากากลิงออกมาแล้ว
พี่เขาหล่อเหลาเอาการอยู่พอสมควรนะฮะ
เจ้าบ่าวแห่มาถึงมาถึงบ้านเจ้าสาว
เจ้าสาวจุดประทัด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นัดต้อนรับให้ดังทั่วคุ้งเลยนะฮะ
เจ้าบ่าวก็คือนายชาตรีกองคำนะ
อาชีพขายพวงมาลัยบริเวณสี่แยกไฟแดงนะครับ
มาในชุดสูตรสีเทาเหมือนชุดที่เขาไปถ่ายพรีเวดดิ้งนะฮะ
หน้ากากลิงต้องมาถ่ายพรีเวดดิ้งก็ใส่

และทีนี้หอบสินสอดทองมั่นคุณเงินสดแสนเก้าเลขมงคล
แต่เป็นแบงค์ยี่สิบล้วน
เทาไม่เอาแบงค์ม่วงไม่เอาเอาแบงค์เขียวเป็นแบงค์ยี่สิบ
นี่คุณคือแบงค์นี้จะได้รู้ไงว่าพวกเราหาเช้ากินค่ำ
เวลาเขาทำงานเขาขายพวงมาลัยเขาได้เป็นแบงค์ปลีกแบงค์ย่อยมา
คือน้ำพักน้ำแรงอย่าไปดูถูกแบงค์

เงินเหมือนกันพอรวมกันได้แบบนี้นะฮะ

แล้วก็มีสร้อยคอแล้วก็แหวนทองวางอยู่ในพานนะฮะ
เจ้าสาวก็มีอาชีพขายพวงมาลัยเหมือนกัน
ก็คือน้องน้ำค้างนางสาวสรรญาบุตรดีวงนะครับ
นี่สวยหวานมารอต้อนรับ

ก่อนหน้านี้นะฮะคู่รักเคยโด่งดังจากชุดแต่งงาน
พรีเวดดิ้งเกาะกลางสี่แยกไฟแดงบ้านคลองรัง
ที่ตำบลท่าตูมจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ
เพราะว่าตัวของเจ้าบ่าวเองนะครับ
เขาก็ขายพวงมาลัยอยู่แถวนี้นะฮะ
แล้วก็พบรักกันที่ขายพวงมาลัยตรงแยกนี้
พอรักกันปุ๊บเธอขายอยู่ฝั่งนู้น

ก็มาพบรักกันกลางเกาะกลางตรงนี้พอดีนะครับ
ฟังเสียงของเจ้าบ่าวกันซะหน่อยนะฮะ
ถึงเวลาที่ได้แต่งงานแล้วนะครับ
แต่เราพยายามเน้นอยู่กับปัจจุบันนะครับ
ปัจจุบันให้ดี ใช้ชีวิตให้มันมีความสุข
วันต่อวันเนี่ยครับผมเชื่อว่าชีวิตคู่มันจะมีความสุขอย่าไปหวัง

เราไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงครับ
คุณผู้ชมฮะได้แต่งแล้วนะ
ขอให้ความรักของทั้งคู่สุขสมหวังนะครับ
คือคู่นี้เขาทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นเขาเหมือนกันนะ
ทุกอย่างเขาจะเป็นเหมือนคติที่จะใช้ชีวิตนะ ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะเป็นพวงมาลัยของบ่าวสาว

เขาจะมีพวงมาลัยอันหนึ่งที่เจ้าบ่าวมาคล้องเองคุณ
เป็นอะไรบ้างล่ะของกินของใช้

อันนี้ก็เป็นข่าวมาตั้งแต่ตอนถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วเนาะ
ไปถ่ายกันกลางสี่แยกรถรานี้
มองเลยว่าทำไมแบบเจ้าสาวเจ้าเบามาถ่ายรูปกันแบบนี้